ทีมชาติไทยจากที่เมื่อวานนี้นี่ชัวร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
เซ็นสัญญากับอากิระนิชโนแต่ว่ามันก็มีเรื่องของสนามแข่งขันนัดแรกนะครับ
ทีมชาติไทยจะเจอกับเวียดนาม ห้า กันยายนนี้นะครับ
ก็สมาคมเขาบอกว่าจะให้คำตอบแบบชัดเจนก็คือสัปดาห์หน้า
เราก็ยังไม่รู้ว่าวันไหนนะครับแต่ว่าคุณชูศักดิ์วงทองดี
ทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐก็ไปสำรวจซะหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ
อยากไปดูว่าที่ราชมังคลากีฬาสถานเขาปิดซ่อมมันจริงหรือเปล่า
ตอนไหนอย่างไรก็ไปเจอนะครับ
กองซ่อมบำรุงของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ

ในช่วงนี้เนี่ยสนามยังคงสภาพเหมือนเดิม

แต่ว่าเราก็ไปได้ความคืบหน้าตรงที่ว่า
มันก็มีแบบของเก้าอี้ตัวใหม่
ที่เขามีการเล็งเอาไว้ว่าจะเปลี่ยนแบบนี้
การประมูลแล้วกันในการที่จะเริ่มในการปรับปรุงก่อสร้างนะครับในบางส่วนก็จะเริ่มกันในช่วงปลายเดือนสิงหาคมครับคุณไกรสอน คราวนี้ก็เลยมีประเด็นที่ว่าเอ๊ะถ้าเริ่มปลายสิงหาเนี่ย ครับ
เดี๋ยวตุลาเนี่ยทาง เอ เอฟ ซี เขาจะมาตรวจครั้งที่

ก็ไปรอส่งมอบไปทีนู่นเลยธันวาคม
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าราชมังคลาที่ปิด

เจอเวียดนามเกมแรกของบอลโลกรอบคันเลือกเนี่ย
ชุดใหญ่เนี่ยทำไมไม่เตะที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ทีมข่าวเราก็เลยไปสุดท้ายก็ทราบว่า
ถ้าเกิดว่าจะเริ่มปรับปรุงสิงหา
เลื่อนช้าสัก สี่ห้า วันเนี่ยไปหลังวันที่ ห้า กันยายนเนี่ยเป็นไปได้ไหม
เพราะเรื่องของความจุแล้วก็ปริมาณของแฟนบอลเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับ
สำหรับเกมนัดแรกที่เจอกับคู่ปรับเบอร์หนึ่งแล้วกันนะครับในย่านอาเซียนอย่างเวียดนามนะครับ
ที่ราชมังเนี่ยจุประมาณ ห้าหมื่น คน
ส่วนตามกระแสข่าวนะครับธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ย
ความจุประมาณ สองหมื่น คน

สัปดาห์หน้าว่าจะเป็นที่ธรรมศาสตร์รังสิตหรือไม่
คือเราไม่ได้ติดนะฮะว่าจะไปที่ไหนจริงแล้วเนี่ย
ผมมองว่าโอ้โหจะเอาคืนเวียดนามทั้งที

แต่ว่าสนามที่นักเตะคุ้นเคย

นักเตะบางส่วนที่มันเป็นแกนหลักเนี่ย

ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ตั้งเกมกันได้

ก็กลับมาที่ราชมังคลากันอีกนิดนึง

โอลิมปิกด้วยนะครับก็จะใช้งบประมาณ

เก้าอี้ก็เกือบเก้าสิบหกล้านบาท

สิบ ล้านบาทนะครับ จะเปลี่ยนเก้าอี้ราช ในส่วนที่ไม่มีหลังคาคลุมอัฒจันทร์
ส่วนที่ไม่มีหลังคาคุมประมาณ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย กว่าตัวนะครับ
และอีกส่วนหนึ่งคือปรับปรุงห้อง
รอบคัดเลือกรอบสองไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมทุกนัดนะครับตั้งแต่นัดแรก ห้า กันยายนนี้เจอกับเวียดนาม
ไปจนถึงเกมนัดสุดท้ายที่จะเจอกับมาเลเซียวันที่ เก้า มิถุนายนปีหน้านะครับ